คุณผู้ชมกินไอติมไข่แข็งไหม

พี่ไม่กล้ากินพี่รู้สึกว่ามันจะคาวหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในจังหวะที่มันโอเค
ด้วยความที่รสชาติของไอติมมันหวานมันไม่ได้คาว
แต่กำลังจะบอกว่าเรื่องของไอติมไข่แข็ง
ถ้าเกิดว่าไปทำในร้านชาบูแล้วทำเอง
ทำแบบไม่กลัวทัวร์ลงแน่ๆค่ะ
ถ้าเป็นรสกะทิจะอร่อยกว่าใช่ไหม ใช่
ใช่ถ้าเป็นลูกกะทิมันจะอร่อยกว่าเนี่ยมันจะหลุดมาเป็น

พี่น้ำแข็งอันนี้คือร้านเขาทำให้ลูกค้ากิน
ไม่ใช่ร้านที่เขาขายไอติมไข่แข็งค่ะ
แต่นี่คือร้านชาบูดอม
แบบถังไอติมมีกล่องไอติมอยู่แบบนี้
แต่จู่ลูกค้าเอาไข่สดไปตอกแล้วทำไอติมไข่แข็งเอง
โดยที่ร้านเขาไม่ได้ให้ทำ
เมื่อกี้ตอนโปรยมานึกว่าที่ร้านมี

สมมุติว่าพอตักไปแล้วแล้วมันมีแบบเศษเซี่ยวอะไรอยู่นิดนึง

เขามีอาการแพ้ไข่ขึ้นมาจะทำยังไงถูกไหม
เหตุการณ์นี้ค่ะมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทัวร์ลงเหมือนกัน
ลูกค้าคนนี้ทำอะไรอะ
นี่คือเป็นไอติมที่แบบเป็นถังส่วนรวม
ติมรสเผือกมั้งเนี่ย ม่วงเนี่ย
แล้วมีการเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะถ้าเป็นรสกะทิมันจะอร่อยกว่า

นี่แหละดีคือทัวร์ลงเลยแหละถูกไหม
เหตุการณ์นี้เขาจะทำไอติมไข่แข็งค่ะ
แล้วแหมเพื่อนเตือนแล้วนะกลัวว่าร้านจะว่า
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้สนใจ

แล้วก็จัดการทำไอติมไข่แข็งของเธอไปจนเสร็จ

เจ้าของร้านนะคุณดาด้าวิยดา
เพิ่งเปิดร้านได้สิบสามวัน
โอ้นี่ นี่เพิ่งเปิดได้สิบสามวันเหรอ สิบสามวันใช่
นี่บอกเลยนะว่าเปิดมาปกติเลย

ส่งคลิปมาให้ดูแล้วรู้ว่าเป็นร้านร้านเรา

ถังไอศครีมตรงนี้เปลี่ยนใหม่เลยค่ะ

แต่หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการ
และไม่คิดนะว่าโซเชียลจะแรงจะดราม่าขนาดนี้

ชดใช้ค่าเสียหายค่าไอศครีมได้ไหม

คุณต้องไปซื้อไอติมมาเป็นถังอะ

แล้วทางเจ้าของร้านฝากไปถึงลูกค้า
ที่มาใช้บริการที่ร้านไม่ใช่แค่ร้านเธออย่างเดียวนะ
คือร้านอื่นทั่วไปต้องมีมารยาททางสังคม

แล้วคิดดูสิถ้าเกิดว่าร้านไม่พบสิ่งผิดปกติ
ไม่ไปเห็นคราบอะไรนะไข่ในถังไอศครีมก่อน
ลูกค้าที่เขาแพ้ไข่กินไปทำยังไง
เกิดเขามาเรียกเรียกร้องอะไรกับร้าน

เกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาร้านก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ไข่เป็นยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมฟังทางนี้นะ

ผื่นลมพิษ ตาบวม ปากบวม หลอดลมอุดตัน ปวดท้องถ่ายเหลว อาเจียนอืม ค่ะโอ้โฮ
จนถึงแพ้แบบรุนแรงได้
แล้วเดี๋ยวนี้นะอันนั้นเรื่องแพ้เรื่องหนึ่ง

จะพูดสั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ

ทำเมนูขึ้นมาใหม่จาก การไปกิน บุฟเฟ่อะอะอะอะ

คุณทำได้นะแต่คุณทำในสิทธิในโต๊ะในอาหารของคุณ
คุณอย่าไปทำในที่อาหารส่วนรวมแบบนี้

ครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน

ควรจะมีมารยาททางสังคมนะคุณผู้ชมอันนี้สำคัญนะครับ